อันนี้เรารายงานไปที่จังหวัดกระบี่มีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เขาอยู่พิศนุโลกแต่เขาบอกเขาเห็นนิมิตร
บอกว่าให้เขาเนี่ยเดินทางมาที่กระบี่ไปที่เหมือนเป็นสำนักสงฆ์ที่หนึ่งนะคะ
ปฏิบัติธรรมแล้วก็บอกว่าเหมือนมีอะไรบอกให้เขาเดินขึ้นเขาไป
พอเดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บร่วงลงมาเสียชีวิตเหมือนกัน
อันนี้ยังบอกไม่ได้ว่าตกลงเป็นอุบัติเหตุเป็นเรื่องลี้ลับเป็นฆาตกรรมอำพราง
หรือเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุเขาคิดว่ามันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะคะผู้ตายชื่อว่านางสมฤดีนาคมนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอเป็นชาวอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นร่างทรงด้วย
ครับเป็นร่างทรงปู่ฤษีนาคาราชค่ะเธอเดินทางจากพิศนุโลกไปภูเขาถ้ำคลัง
ที่อำเภออ่าวลึกไปปฏิบัติธรรม คือเธอบอกว่า มีนิมิตมาว่าให้เธอเนี่ย
มาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็พอถึงที่สำนักที่ภูเขาถ้ำคลังเนี่ยนะคะ
ครับก็บอกว่าเหมือนมีอะไรสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ
บันดาลใจให้เดินขึ้นเขาไปอะค่ะเธอก็เดินเดินเดินเดินขึ้นไป
แล้วมีพระอยู่ที่นั่นรูปหนึ่งมีชีอยู่ที่นั่นหนึ่งคน
พระท่านก็ว่าโอ๊ยไม่รู้ทางเดี๋ยวอันตรายท่านก็จะเดินตามไปเพื่อจะ
เหมือนกับว่าไปดูว่าเออรู้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พระท่านก็บอกนะคะว่า
จังหวะที่เดินขึ้นไปเนี่ยนะ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนไม่เป็นตัวเอง
เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรสิงร่างดูเหม่อดูลอย
แล้วก็เดินเดินเดินเดินขึ้นไปบนเขาอ่าทีนี้พอไปถึงตรงจุดที่เป็นหน้าผาค่ะ
นางสมฤดีก็ชะโงกหน้าเหมือนกันเลยเนี่ย
มันขาดอืมกลิ้งตกลงมาเลยอันนี้ความสูงในสี่สิบเมตร
เสียชีวิตทันทีเลยค่ะ ครับ
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้นะคะศพของนางสมฤดีก็ถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาธรรมสังเวชที่วัดกรับพวงใต้
ที่บ้านเกิดของเธอในอำเภอพรมพิราม
ลูกๆทั้งสามคนก็มาเคารพศพแม่ค่ะกราบเท้าร่างไร้วิญญาณของแม่ทั้งน้ำตานองหน้าเลย
ญาติเองก็เศร้าศกเสียใจทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตามที่ผู้ภัยส่งภาพมาให้

ครึ่งหนึ่ง ยังเคลือบแคลงใจอยู่ ใช่ ใช่
นี่คือน้องสาวของผู้ตายนะคะนางมณฑาเทพจันทร์ค่ะ
เธอบอกว่าก่อนที่จะไปกระบี่เนี่ยนะลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือเลื่อมใสในตัวพี่สาวเธอเนี่ย
ก็ยังร่วมกันทำบุญบริจาคเงินค่าเดินทางให้เลย
พอไปถึงพี่สาวโทรมาหาเธอเลยบอกว่าเนี่ยถึงแล้วนะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะขอปิดมือถือจะได้ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่
ซึ่งเธอก็เป็นคนบอกนะคะว่าพี่สาวบอกแล้วว่าอยากที่จะไปเพราะว่ามีนิมิตร
ว่าให้ไปทำบุญที่นี่เหมือนไปเสริมบารมีเอามากลับมาให้ครอบครัวด้วย
แต่เท่าที่ฟังก็คือเหมือนกับก็ยังติดใจอยู่นิดหน่อยว่าทำไมถ้าลักษณะยืนดูเหมือนก้มมอง

ใช่ค่ะครอบครัวก็เลยบอกว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
มันอาจจะเป็นฆาตกรรมอำพรางก็ได้เพราะสามปีก่อนค่ะ
ผู้ตายนางสมฤดีเนี่ยนะเคยทำธุรกิจกับคนในพื้นที่ภาคใต้
แล้วถูกเชิดเงินไปเป็นแสนบาทเลยค่ะครับทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่ได้คืน
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวยงกันหรือเปล่า
ก็อยากให้ตำรวจสอบสวนให้ละเอียดนะคะเพราะผู้ตายเป็นคนดีมาก
ชอบปฏิบัติธรรมชอบช่วยเหลือคนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรัก
แล้วก็แวะเวียนมาหากันบ่อยใครขายที่ดินไม่ได้ก็จะมาขอให้เธอช่วย
ทำพิธีจนขายที่ได้หรือบางคนก็มาขอโชคขอลาบ
ได้โชคลาภรางวัลใหญ่กันไปค่าครูก็คิดครั้งละสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
ก็เลยอยากจะให้ตามตัวแล้วก็สอบสวนอย่างละเอียดว่าตกลงเนี่ย
มันอุบัติเหตุจริงจริงใช่ไหมซึ่งตำรวจสพอ่าวลึกก็กำลังเร่งสอบสวน
หาสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะคะแต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ก็มีพระรูปหนึ่งที่ ก็เป็นพยาน ก็ต้องไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง ที่เดินตามขึ้นไป ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ไหมส่วนเรื่องของสภาพศพจากจุดนั้นลงไปแล้วจะไปลักษณะนอนหงาย
ญาติติดใจว่าถ้าก้มหน้าแล้วทำไมศพถึงเป็นลักษณะนอนหงาย
ก็ต้องไป ไล่ดูว่า ลักษณะของการร่วงหล่นลงมาเนี่ย
มันจะพลิกเพลิกอะไรยังไงได้หรือไม่อย่างไร นะครับใช่ค่ะ